ดูเหตุปล้นร้านทองค่ะที่ลำพูนมีคนร้ายสองคนเลยนะคะ
ใช้อาวุธครบมือแล้วบุกไปปล้นร้านทองนาริสราที่สาขาตลาดจตุจักรลำพูนกวาดทองไปเนี่ย
เอาไปหลายถาดเลยแล้วก็หลบหนีไปปรากฏว่าไม่ทันข้ามวันค่ะ
มามอบตัวแล้วและสารภาพบอกว่าคือที่ต้องทำเพราะจะหาเงินไปใช้หนี้ห้าล้านบาทอะ
เนี่ยแล้วกล้องวงจรปิดนะคะก็จับภาพเหตุการณ์นี่กล้องวงจรปิดในร้านทองเลยค่ะ
อืม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทองนริศราสาขาตลาดจตุจักรลำพูนตำบลป่าสักอำเภอเมืองนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายบุกเข้ามาสองคน คนแรกเนี่ยสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
เกงขายาวสีดำใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า มือข้างหนึ่งก็ถือปืนสั้น
อีกข้างถือถุงผ้าแล้ววิ่งเข้ามาก่อนกระโดดข้ามเคาน์เตอร์เข้าไปเลย
จากนั้นเนี่ยค่ะอีกคนนึงตามมาสมทบสวมเสื้อแขนยาวลายพราง
กางเกงขายาวลายพรางถือปืนยาวเลยนะคะเดินเข้ามาแล้วช่วยกันกวาดเอาทองรูปพรรณไป
ลักษณะแล้วเนี่ยคือเตรียมการแน่นอนวางแผนมาอย่างดี คนร้ายที่สวมชุดลายพราง
เดินเอาถาดทองไปใส่รถกระบะที่จอดหน้าร้านอย่างใจเย็นด้วยอะค่ะ จากนั้นก็หอบเอาทั้งสร้อยทั้งแหวนรวมทั้งทองคำแท่งอย่างน้อยแปดถาด
มีสร้อยทองที่คนร้ายเอาใส่ถุงผ้าไปอีกจำนวนนึงแล้วรีบขึ้นรถกระบะไปแล้วก็ขับหลบหนีเนี่ย
ดูค่ะหอบไปทั้งฐานเลยนะตำรวจสพเมืองลำพูน
นำกำลังไปที่เกิดเหตุค่ะ จากการตรวจสอบ
พบว่าคนร้ายใช้กระบะสีขาวคลุมด้วยผ้าใบสีฟ้า
กำลังจะเปิดร้านช่วงเก้านาฬิกา
คือยังไม่ทันเปิดอะปรากฏคนร้ายบุกเข้ามาจี้ชิงทองไปก่อนนะคะ
ก็เลยเห็นว่าในภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมคะทำไม
มันก็เป็นคำถามหลายคนเห็นแล้วว่าเอ๊ะไม่มีพนักงานเลยเหรอ
คือยังไม่มีใครเลยลูกค้าก็ไม่ มีพนักงานก็ยังไม่มี ใช่
คือมันเพิ่งกำลังจะเปิด ร้านนะคะ ใช่และอันนี้คือกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันจะจับช่วงเวลาได้เห็นไว้ชัดเลยประมาณสักแปดโมงสิบสองนาที
แต่ร้านเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะเปิด ตอนประมาณ เก้าโมง อืมเปิดเก้า ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะหลังจากนั้นฝ่ายงานป้องกันปราบปรามสภ.เมืองลำพูน
ก็วางกำลังสกัดจับทุกเส้นทางเลยที่คาดว่าจะใช้หลบหนี
มีการระดมกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค ห้า
ชุดอาวุธพิเศษลำพูนรวมทั้งสืบจังหวัดมาปิดล้อม
จุดต้องสงสัยที่คาดว่าน่าจะไปเอารถไปซุกซ่อนไว้นะคะ
หลังจากตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ปรากฏไม่พบตัวคนร้าย
พบแค่รถกระบะที่ใช้ก่อเหตุมาจอดไว้
ซึ่งตำรวจเนี่ยสืบทราบแล้วว่าหนึ่งในคนร้ายที่ก่อเหตุ
ก็เลยให้ลูกสาวและภรรยาคนร้ายช่วยเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวค่ะ
ในที่สุดแล้วทั้งลูกสาวและภรรยาก็ไปรับตัว

คือหลังก่อเหตุตำรวจไปเจอรถคันนี้ที่ใช้ก่อเหตุ

ทีนี้แหละก็ยังไม่ได้รู้หรอกนะเวลานั้น
ว่าไอ้ตัวคนร้ายเนี่ยเอาไปจอดเอาไปแอบไว้ที่นี่

ที่แห่งนี้หนึ่งในคนร้ายก็คือเจ้าของที่นี่
เจ้าของที่ทีนี้พอสอบสวนไปสอบสวนมา

คือเขามีหนี้สินประมาณห้าล้านนะคะ
เป็นคนชอบเล่นพนันมันก็เลยเป็นหนี้

หลังจากนี้ก็จะนำตัวผู้ก่อเหตุไปสภ.เมืองลี้
เพื่อที่จะแจ้งข้อหาต่อไปด้วยนะคะ อืม

แต่สุดท้ายเนี่ยก็จบลงตรงที่ไปติดคุกติดตารางนั่นแหละนะคะ